ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปินไทยประยุกต์สร้างสรรค์นะคะ
ต้องบอกว่าเขาสร้างสรรค์ผลงานในชื่อประติมากรรมเหล็กคงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นผลงานของศิลปินคุณภาพคุณบันเจิดเหล็กคงนะคะ
ที่ตอนนี้ผลงานปฏิมากรรมของเขาถูกนำไปจัดแสดงที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะสวยงามขนาดไหนตามคุณวรังคณาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
นิวยอร์ก มหานครเอกของโลก
ที่แม้เวลาจะรัดชีวิตผู้คนจนเหมือนไม่มีเวลาแสวงหาความหมายอย่างอื่นนอกจากวัตถุนิยม
แต่ใช่ว่าจะไร้ซึ่งพื้นที่สำหรับแสวงหาความหมายภายในจิตใจ
ขอแค่ก้าวเท้าเข้าสู่ดินแดนศิลปะแม้ชั่วขณะหนึ่ง
การเดินทางจากข้างในก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว
สนับสนุนผลงานของศิลปินในอเมริกาและนานาชาติ
และในวันนี้ที่นี่ได้จัดแสดงนิทรรศการของศิลปินคนไทยคนแรก คุณบรรเจิดเหล็กคง
ที่สื่อความหมายของจิตวิญญาณตะวันออกที่ร่วมสมัย
เพื่อให้คนอีกฟากฝั่งหนึ่งของโลกได้ร่วมสัมผัสร่วมกัน
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ
ศิลปะเหล็กคง ประติมากรรมที่ทำจากเหล็กกล้า
ทว่าสามารถแสดงเอกลักษณ์ไทยอันอ่อนช้อย
นับเป็นหนึ่งในผลงานศิลปะที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย
ซึ่งศิลปินทั่วโลกไฟฝันอยากจะแสดงผลงานเดี่ยวที่นี่สักครั้ง
และนี่เป็นการแสดงเดี่ยวครั้งแรกของศิลปินไทยในแกลเลอรี่แห่งนี้ เราต้องทำอะไรที่แตกต่าง เราต้องทำอะไรที่มันตรงกันข้าม มันเป็นความรู้สึกหรือหรือผลงานที่เขาคาดไม่ถึง ทำไมถึงต้องทำเหล็ก ที่คนเขาคิดว่ามันแข็งกระด้าง ทำไมมันมันเป็นแบบนี้ได้ ด้วยด้วยความรู้สึกว่า เราอยากทำ แต่มันเป็นงานที่ เราทำชิ้นเดียวอันเดียว
มันต้องสวยงานมันจะต้องอยู่กับเราอีกนานมันมันต้องมาให้ให้โลกสากลยอมรับ
สเต็ปแรกเขายอมรับให้งานจัดแสดงงานได้ในระดับโลกได้เนี่ย
เรากล้าพูดเลยว่านี่คือมาอย่างงานไทยเลยนะ
การเติบโตมากับกิจการอู่ซ่อมรถของพ่อในอำเภอพิมาย

ระแวกบ้านแวดล้อมด้วยโบราณสถานมากมาย
ทำให้บรรเจิดเหล็กคง ศิลปินไทยวัย สี่สิบเจ็ด ปีที่มีทักษะเชื่อมเหล็กมาตั้งแต่วัยประถม
สามารถสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมจากเหล็กกล้าได้ตามความฝันอันยิ่งใหญ่
ความรักความถนัดที่หลอมรวมเข้ากับแรงบันดาลใจในวรรณคดีรามเกียรติ์
ได้แปรเปลี่ยนเป็นผลงานโครงเหล็กที่พลิ้วไหว โดยบรรเจิดเรียกผลงานของตนเองว่า
ประติมากรรมเหล็กคงตามนามสกุลของเขา
ในระยะแรกผลงานของบรรเจิดยังไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง
ก็แนะนำให้เขาหันไปสร้างงานเหล็กตามกระแสนิยม
แต่เขาก็ยังมุ่งมั่นสร้างผลงานในแบบเดิมด้วยเหตุผลเดียวคือใจรัก
บรรเจิดใช้เวลากว่า สิบสาม ปี ดัดบิดเชื่อมเหล็กกล้า
ให้เป็นผลงานที่อ่อนช้อยราวกับมีชีวิตได้มากกว่า สี่สิบ ชิ้น
และนำผลงานเหล่านั้นเสนอไปตามหน่วยงานต่างๆเพื่อขอรับการสนับสนุน
แต่กลับได้รับการปฏิเสธมาตลอด
สนับสนุนกิจการเพื่อสังคม
เป็นผู้ผลักดันให้ศิลปินไทยได้ไปแสดงผลงานในเวทีระดับโลก
ตอนนั้นคือคนเขาไม่ยอมรับว่างานมันสามารถสามารถไประดับสากลได้
ตรงนั้นที่ทำแล้วต่อสู้มาตั้งแต่แรก
มันโดนบีบเส้นทางอย่างที่บอกว่า
ตอนนั้นมันเดินหาทุนติดต่อองค์กรอะไรก็ไม่ได้
วิ่งหาสปอนเซอร์ด้วยตัวเองเพราะว่าส่งเมลแล้วเงียบ
เรียนคุณสันติพิรมภักดี แล้วก็ไปขอนั่งรอเฝ้าพบเลขาเขา
ถ้าคุณ ได้ไปมันจะมีประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องกับ คนไทย
คนไทยหรือเด็กรุ่นหลังวิ่งที่วิ่งเก่งระดับอำเภอ

ถ้าผมเก่งระดับจังหวัดผมต้องไปแข่งระดับประเทศ
ถ้าผมเก่งระดับประเทศผมต้องไประดับโลกครับ
ศิลปินไทยไม่ควรจะหยุดคำว่าศิลปินแห่งชาติครับ
ถ้ามีจุดยืนที่แน่วแน่ทำตามคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งเอาไว้
อย่าเปลี่ยนงานมันแต่อยากให้เป็นงานที่แตกต่าง
ผลงานประติมากรรมเหล็กร่วมสมัยที่ได้แรงบันดาลใจจากวรรณคดีรามเกียรติ์ทั้ง สิบห้า ชิ้น
ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมรูปทศกัณฐ์ท่ายืนสู้รบและท่านั่งเจรจา
หนุมานไทยและฮานุมานบาหลีหยอกเยาว์
หนุมานสู้รบกับวิรุณจำบัง

สิบเอ็ด วานรต่อกลายเป็นช้างสามเศียร

เพียงสะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทย
ทว่ายังมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร
ถึงแม้ตัวงานแต่ละชิ้นจะดูซับซ้อนแต่ทว่าก็มีความเรียบง่ายในโครงสร้าง
ซึ่งศิลปินผู้รังสรรค์ต้องมีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการนำเหล็กชิ้นเล็กๆมากมายมาดัดและต่อเชื่อมกันให้ลงตัวตามความคิดสร้างสรรค์
นั่นเป็นเหตุผลให้แองเจล่า ดิเบลโล ผู้อำนวยการอโกราแกลเลอรี่
ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง
ดังเช่นผลงาน สิบเอ็ด พญาวานอนต่อกลายเป็นช้างสามเสียนตะบันงวง
ซึ่งสะท้อนมุมมองของศิลปินที่มีต่อสังคมว่า
แม้สังคมจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเหมือนลิง สิบเอ็ด ตัว
ฉันท์ปรองดอง และมีพลังสร้างสรรค์ความเจริญงอกงามยิ่งใหญ่
แต่ศิลปะก็ยังคงเป็นพื้นที่ให้แสวงหาความหมายภายในอยู่เสมอ
ยิ่งเป็นศิลปะที่มีความคงทนถาวรเช่นนี้ด้วยแล้ว
ก็ยิ่งพิสูจน์คำกล่าวของศาสตราจารย์ศิลพีรศรีที่ว่า
ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นให้เป็นจริงเท่านั้น
เพราะปฏิมากรรมนี้จะอยู่ยืนยาว
และจุดประกายคนรุ่นต่อไปให้แสวงหาความหมายของชีวิต

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน